คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตก็ดีโซเชียลก็ดี
มันเชื่อมคนให้ถึงกันง่ายขึ้นรู้จักกันง่ายขึ้น
มันมีแอปพลิเคชันหาคู่แอปหนึ่งนะคะก็จะเป็นแอปเฉพาะสำหรับกลุ่มชายรักชาย
ปรากฏว่านุ่มอุทัยธานีคนนึงค่ะไปเสียท่านุ่มชัยนาธนะคะ
โดนมอมยาแล้วก็รูดทรัพย์ไปเนี่ยหลักแสนบาทเลยนะคะ
เรื่องราวเนี่ยอย่างที่บอกว่าหนุ่มชาวอุทัยธานีคนนี้เนี่ยนะ
คือเขาก็ชอบผู้ชายนะแล้วเขาก็เล่นแอปพลิเคชันนี้
ก็พูดคุยกันจนเริ่มสนิทคุ้นเคย
แล้วนายดิวที่ว่าเป็นชาวชัยนาธเนี่ยนะ
นั่งรถโดยสารมาหาเขาที่อุทัยธานีเลยอะคุณ
มานัดเจอกันแล้วก็ไปทานข้าวกันไปกินหมูกระทะ
จากนั้นสามทุ่มครึ่งกลับเข้าบ้านมาด้วยกันสองคนเลยนะ
อาบน้องอาบน้ำอะไรเสร็จตัวเขาเนี่ยเตรียมจะเข้านอน
แต่ก่อนนอนนายดิวมาสะกิดบอกนี่นี่ดื่มน้ำก่อนนอนสิ
ตื่นมาคอจะได้ไม่แห้ง เป็นห่วงเขาก็หลงเชื่อนึกว่าเป็นคนดีก็เลยดื่มตาม เหมือนจะหวังดี
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปฟังเขาเล่ากันเลยค่ะ
ผมเหมือนว่าเคลิ้มจะหลับแล้วอะนายดิวมาปลุกผมอะบอกว่า ให้ดื่มน้ำสักหน่อย ผมยังหันมาถามเขาบอกว่าเอ้ยผมไม่ได้หิวน้ำนะนายเอามาให้ผมกินทำไม เขาก็อ้างบอกว่ากินซะหน่อยเถอะจะได้คอไม่แห้งอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็ไปสองอึกไงครับ หลังจาก อืม อืม
ที่ผมดูดน้ำไปสองอึกก็คือหลังจากนั้นผมก็ไม่มีสติอีกเลยครับ หลับยาวไม่ อืมหลับยาวเลยใช่ไหม เนี่ย

โมงเช้าอะค่ะตรวจสอบดูอ้าวสร้อยข้อมือทองคำหนึ่งบาทหาย
สร้อยคอทองคำสองบาทก็หายพระเลี่ยมทองก็หาย
มือถือเงินสด สามพัน บาท หายเกลี้ยงเลย รวมๆแล้ว เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
ไม่เหลืออะไรไว้เลยแม้กระทั่งตัวนายดิวก็หายไปด้วย
มั่นใจเลยว่าโดนหลอกโดนมอมยารูดทรัพย์แน่นอน
ให้ญาติญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลและไปแจ้งความไว้ที่สพห้วยคดนะคะ
เขาบอกด้วยนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีแฟนนะเป็นผู้ชายนี่แหละ
แล้วปรากฏว่าแฟนเขาอะเสียชีวิต เขาก็ไม่รู้จะยังไงก็เลย
แล้วก็มาเจอกับในดิวแต่กลายเป็นว่าเป็นมิจฉาชีพ
โดนมอมยาโดนรูดทรัพย์ไป ไม่ใช่แค่มีกลุ่มแค่ชายรักชาย
ผู้หญิงผู้ชายเขาก็ไปเจอกันในแอปก็มี
แล้วคนดีเขาเป็นคู่กันแต่งงานกันก็มีก็มีก็มี
แต่ก็มีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มแบบนี้เยอะเหมือนกัน
คือก็ต้องรู้ก่อนว่าคือในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์
ตัวตนมันยืนยันไม่ได้เลย คุณจะเอารูปใครมาใช้ก็ได้ใช่ครับ
คุณจะบอกว่าคุณประกอบอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่เป็นคนที่ไหนยังไง
หน้าตาดียังไงมันก็มีแอปเนอะแต่งกันไปได้แต่ระวังกันด้วยแล้วกัน